สวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณชนะค่ะสวัสดีครับคุณสุพัสรา
มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
เอาล่ะมาเจอกับเราแบบนี้นะครับช่วงเวลาดีๆฮะสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ
บางคนบอกว่าโอ๊ยมาช่วงเวลาดีกำลังหลับพอดีเลย
ไม่ใช่หลับไปตั้งแต่ประมาณบ่ายสองแล้วช่วงนี้ตื่นแล้ว
ครับมาติดตามข่าวสารกันเนาะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยอยากจะเน้นย้ำนะครับสำหรับผู้ที่ประกันตนในมาตราต่าง
บางคนได้รับเงินแล้วอันนี้ไม่เป็นไรแต่บางคนเขาบอกว่าเขายังไม่ได้รับเงินเลยสุภาษารา
ใช่ค่ะหลายคนบอกว่าจะได้ไม่ได้เนี่ยปั่นป่วนไปหมดอยากจะได้บ้างห้าพันบาทเนี่ยนะคะ
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมเตรียมเฮเตรียมหากันได้นะคะ
โดยเฉพาะใครที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ไปเดี๋ยวรัฐบาลจะประกาศรายชื่อเอาประกาศยังไงมาดูเรื่องนี้กันค่ะ
ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า สี่สิบ ที่อยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดสีแดงเข้ม ยี่สิบเก้า จังหวัด
รายชื่อที่ตกหล่นไปรอบแรกอะค่ะไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
คุณผู้ชมเตรียมตัวเตรียมตัวให้พร้อมเพราะว่าทางรัฐจะประกาศรายชื่อผู้ยื่นทบทวนสิทธิ์ เจ็ดถึงสิบ พฤศจิกายนนี้
สัปดาห์หน้านี้เองค่ะทางภาครัฐจะทำการโอนเงินเยียวยาให้กับผู้ที่มีรายชื่อจากการประกาศ
เพียงแค่เข้าไปที่เว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ
เข้าไปนะฮะที่หน้าตรวจสอบสถานะโครงการเยียวยาผู้ประกันตนในมาตรา
ที่ สามสิบสาม สามสิบเก้า แล้วก็ สี่สิบ นะครับคุณผู้ชมครับ
ได้หมดทุกมาตราลองเข้าไปดูนะครับใน เว็บไซต์อันนี้นะครับ
แล้วก็ทำการกรอกเลขบัตรประชาชนของท่านลงไปมันง่ายมาก
ให้พลาดจริงจริงเงินตั้งห้าพันอะไม่ใช่น้อยนะ ใช่แล้วช่วงนี้เศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะคะ
ก็เอาไปใช้จ่ายนะคะในครอบครัวได้เสริมสภาพคล่อง ครับเอามาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
เนี่ยนะฮะเป็นพ่อค้ากับแม่ค้าก็ยืนเถียงกันเรื่องของการที่จะขาย
ของแล้วมันมีการบังหน้าร้านสรุปแล้วว่าจะได้ขายต่อหรือเปล่า
วันนี้เรามีบทสรุปเรื่องนี้มาให้ดูฮะ ค่ะ
ท่านหรือขอมาดูมาเกียรติกู อ้าวผมก็เป็นคนประชาชนคนหนึ่ง ไปเรียกมันมาไปเรียกมาเลย จะไปเรียกมาทำไมพี่ควรไปเรียกมา แล้วทำไมจะไปเรียกเดี๋ยวมันก็ออกมามันเห็นไลฟ์สดพวกมึงเดี๋ยวมันก็ออกมาเทศกิจน่ะกูจะบอกไว้เลย ถ้าเขามาไล่
แค่ฉันบอกว่า แค่ฉันบอกว่า มันจอดไม่ได้ทุกคนแหละ ผมไม่อยากมีปัญหากับไผครับ ผมมาขาย
เธอเสียเรียบร้อยแล้ว
ถ้าเกิดเขามามาจอดขวางหน้าบ้าน แล้วก็ขายของมาได้ อ่าให้ถามหน่อยสิ ถ้าคุณไม่ อยากมีปัญหาคุณไปจอดฝั่งนู้นเลย เพราะฉันไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับใคร โอ้ยมันมันคุยกันได้อยู่ ก็บ่ ก็บ่แม่นว่า นั่นชนิดว่าแบบ มันก็ บ่แม่นแหล้ว แต่ ฉันบอกแล้วคุณ จะคิดมาตั้งหลักแบบนี้คุณไม่

คุณนี่มันเป็นทางฟุตบาทเนอะ

ค่อยไล่เลียงเนาะเพราะมันมีหลายกรณีไง
เริ่มกันที่สถานที่เกิดเหตุก่อน
ตำบลเมืองพลอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อหนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา
คือฝ่ายชายที่ขอดูใบเสร็จคือฝ่ายพ่อค้าที่เขาขายส้มโอ
ที่เขาขายส้มโออยู่บนรถกระบะคันนั้นแล้วเขาจอดอยู่ข้างทางเดินนะครับคุณผู้ชมครับ
อยู่บนถนนแบบนั้นนั่นแหละเขาบอกว่าเอ๊ะขายตรงนี้เนี่ยนะ
มันต้องเสียใบเสร็จมันต้องมีเสียตรงเสียตังค์แล้วต้องมีใบทรงใบเสร็จด้วยเหรอเอ้าไหนเอามาดูซิทีนี้คุณป้าที่อยู่ในคลิปเนี่ยนะที่โวยวายโวยวายเนี่ยเขาบอกว่าเขาคือเจ้าของร้านเสื้อที่เปิดร้านอยู่บ
ทางเดินตรงนั้นแหละครับก็พยายามบอกคุณลุงที่ขายซุปโอว่าจอดตรงนี้ไม่ได้มันบังหน้าร้านฉันแล้วใครจะมาขายของตรงนี้
มันต้องเสียค่าชงค่าเช่าเอ้างงเลยทีนี้เพราะ
ตรงนั้นมันเป็นที่สาธารณะมันต้องเสียตังค์ให้ใครหรือเปล่าอันนี้งงเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับ
คือมันเป็นฟุตบาทแล้วมันก็ต่อด้วยถนนด้วยนะมันไม่น่าจะเป็นที่ของใครเนาะ
เอาทีนี้เรื่องนี้ก็ต้องดูกันชัดนะคะว่าที่ที่คุณป้าบอกว่ามันเป็นที่ร้าน
เป็นที่รัฐจริงหรือว่ามันเป็นถนนเพราะถ้ามันเป็นถนนย้ำว่าเป็นถนนหลวงนะ
ด้านคุณลุงเขาก็ยืนยันคุณลุงขายส้มโอเขาก็ขายตรงนี้มานานแล้วเหมือนกัน
เขาบอกว่าขายมาหลายเดือนแล้ว ไม่เคยเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยไปฟังเสียงคุณลุงค่ะ
มันโควิดตลาดปิดเราก็ต้องดิ้นรนนะแต่เรานอนอดตายได้ไงใช่ไหม
ก็ต้องมาขายก็มาจอดขายตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ขายมาตลอด
แต่ทีนี้มาวันนี้ผมมาปุ๊บ นู่นมีปัญหาทั้งหมดเลยหนีหนีต้องได้ไปหยอดฝั่งโน้น
ผมบอกอ้าวแล้วผมมามาจอดตั้งนานแล้วสี่ห้าเดือนแล้วทำไมผมต้องไป
คุณมีอภิสิทธิ์อะไรที่จะมาไล่คนอื่น
เขาบอกจอดได้ต้องเสียค่าจอดอ้าวเสียค่าจอดเอาใบเสร็จมา
เขาบอกว่าให้เจ้าหน้าที่เศรษฐกิจเขาเป็นคนจ่าย
เขาบอกอ้าว ทำงานได้ไงถ้าถ้าถ้าจ่ายจริงเอาไปเสร็จมาดูหน่อย
ผมก็จะยอมจ่ายให้ เข้าหลวงนะไม่ใช่เข้ากระเป๋านี่เข้ากระเป๋า
ผมต้องไปเสียด้วยเหรอผมจอดในถนนหลวงอะ
ผมต้องไปเสียด้วยเหรอ ผม ไม่เข้าใจตรงนี้ นั่นน่ะ สิ
แต่ยืนยันจริงนะคะว่าคุณลุงเขาบอกว่าก็ไม่ได้บังหน้าร้านใคร
จอดขายตรงนี้ห้าเดือนแล้วแต่ที่เป็นเรื่องก็เพราะ
อยู่ดีเนี่ยร้านขายเสื้อผ้าเขาขยับขยายหน้าร้าน
แล้วก็มาวางเสื้อผ้าขายบนฟุตบาทอาจจะเห็นในคลิปตอนแรกนะคะ
มันจะมีบริเวณที่เขาปูพื้นแล้วเอาเสื้อผ้ามาวางนิดหน่อยนะคะ
แล้วทีเนี้ยคนที่เป็นเจ้าของร้านขายเสื้อผ้ามาไล่รถของคุณลุงออกไป อืม
บอกว่าถ้าอยากจอดต้องเช่าบนฟุตบาทแล้วก็จ่ายเงิน
ถ้าไม่จ่ายเงินย้ายออกไป ไอ้ตรงนี้แหละที่เป็นคำถามสำคัญ
เอางี้ละกันนะครับไปฟังทางฝั่งแม่ค้าที่เขาขายเสื้อผ้ามือสองกันบ้าง
ก็คือนางสาวแสงเทียนอายุสี่สิบเก้าปีเธอบอกว่าจุดที่ตั้งขายเสื้อผ้า
แล้วก็สินค้ามือสองเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่ดินของเธอ
ขายอยู่ในที่ดินของเธอนะ เนี่ยแล้วเธอขายตรงนี้มานานแล้วด้วย
เป็นที่ดินของเธอประมาณสักสิบเก้าไร่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ
แล้วเธอใช้พื้นที่ที่มันติดกับทางเดินตรงนี้ก็คือฟุตปาดนั่นแหละ
ตั้งร้านขายของแล้วก็ขายมาสามปีแล้ว แล้วเธอบอกว่ากำลังจะขยายร้านออกไปด้านข้าง
แล้วก็บางจุดเธอก็แบ่งให้เช่าด้วยเพราะเธอบอกว่าเอาก็มันเป็นที่ของฉัน
ฉันก็แบ่งให้เขาเช่า แล้วในจุดที่ขยายร้านออกไปมันเป็นจุดที่รถขายส้มโอเขามาจอดบังหน้าร้านพอดี ค่ะ
เธอเลยไปบอกว่านี่นี่ลุงลุงขยับรถออกไปได้ไหมถ้าไม่ขยับเนี่ยเอางี้ละกัน
ถ้าคุยไม่รู้เรื่องก็มาเช่าพื้นที่ให้มันเหมือนคนอื่นเขาเท่านั้นเอง
ถ้าพี่อยากจอดพี่ก็พี่พี่ก็ขึ้นมาอยู่กับเขาแล้วก็เสียเหมือนเขา
ก็คือถ้าถ้าเราไม่ไม่ทำอย่างนี้ไม่บอกเขาอย่างนี้ เขาก็ มากีดขวางหน้าร้านที่เขามาเช่า
ก็จัดการเคลียร์ให้เลยครับคือล่าสุดแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่เทศกิจนะครับได้ทำการออกหนังสือตักเตือน
แล้วก็มอบให้กับทางนางสาวแสงเทียนก็คือเจ้าของร้านคำแพงขายสินค้ามือสอง
ก็คือขายเสื้อผ้านั่นแหละทำการส่งหนังสือให้เรียบร้อย
รวมไปถึงตักเตือนทางฝั่งของพ่อค้าที่ขายส้มโอด้วย
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยก็ประมาณว่าอ้าวทางฝั่งแม่ค้าที่ขายเสื้อผ้ามือสองนะ
นี่ตรงนี้ที่วางบนทางเดินเนี่ยตรงฟุตบาทเนี่ยนะ
เก็บเลยเก็บเข้าไปแล้วไปขายในร้านในพื้นที่ของตัวเอง
ทางเทศกิจจัดการแบบนั้นแล้ว
ส่วนทางฝั่งพ่อค้าขายส้มโอ
กิจบอกว่าเอางี้ตามกฎขายไม่ได้
ต้องเปลี่ยนที่ขายคือมาขายบนถนนคือจอดด้านข้างก็จริง
แต่มันอยู่บนทางถนนซึ่งเขาต้องสัญจรผ่านไปผ่านมาทำไม่ได้
แล้วก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่าเขาขายมาสี่ห้าเดือนแล้วคุณป้าขายเสื้อผ้าเขาก็บอกว่าเขา
ก็เคยขายแบบนี้ล่ะคะ เทศกิจเขาอนุโลมให้เพราะเขาเห็นว่าเออช่วงนี้มันขายของ
ลำบากเขาก็ยอมอนุโลมให้แต่สุดท้ายพอมันเป็นปัญหาแบบนี้ข้อกฎหมายมันชัดเจนว่า
บางสิ่งบางอย่างทำไม่ได้ ก็ต้องปฏิบัติตามนั้นนะครับ ไม่ได้เป็นที่
สาธารณะสรุปแล้วไม่มีใครได้ขายเลย ก็สรุปว่าแม่ค้าเขายังได้ขาย
ก็คือต้องขยับพื้นที่ไปส่วนคุณลุงที่ขายส้มโอสรุปก็ต้องไปหาที่
ใหม่ขายนะครับเพื่อจะได้ทำตามกฎหมายเนาะ เรื่องนี้ข่าวคึกโครมเลย ค่ะ โอ้โหข่าวคึกโครมเลยรอยที่
แขนของน้องอายุสิบสามปีมันเป็นรอยแบบบากไปบากมาแบบนี้ค่ะ เป็นรอยอย่าง นี่นี่แบบนี้
เธอบอกว่าเธอตื่นจากความฝันแล้วลักษณะอยู่อยู่มีมีรอยแบบนี้ขึ้นมา
ฝันลักษณะเหมือนประมาณว่ามีคนจะมาขออยู่ด้วย
เออเป็นคนแก่ แล้วบางคนแล้วบางทีเธอฝันสองครั้งนะอีกครั้งเธอฝันบอกว่าคนแก่นี่แหละ ใช่ไหม
มาชะโงกหน้าดูเธอแบบนี้ตอนที่เธอหลับ
บอกตื่นขึ้นมาแขนก็เป็นรอยบากแบบนี้เลยเรื่องถึงใคร
ถึงหมอปลาค่ะเพราะว่าคุณแม่นะคะคุณแม่น้องคนนี้บอกว่า
หมอปลาหมอปลามาดูให้หน่อยสิว่าน้องเขาเป็นอะไรเอามาดูค่ะ
เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ชาใช่ไหม หายไหม หายนะ อันอย่ามองอย่ามองมือหมอ หายค่ะ รู้รู้รู้สึกยัง รู้สึกยัง
ใช่ไหม รู้สึกไหม ไม่ รู้สึกยัง รู้สึกไหม รู้สึกไง รู้สึกชาค่ะแต่ว่ามันไม่แรงเหมือนสองรอบแรก เอาแปลกไหมล่ะหมอปลาไปปุ๊บพิสูจน์เลย
พิสูจน์ด้วยการให้น้องเนี่ยนั่งเหยียดขาตรงไปแบบนี้นะ แล้วหมอปลาก็เอามือแตะที่หลัง ครับ
น้องบอกว่าหมอปลาตอนที่หมอปลาเอามือแตะหนูชาที่ขา เอ้านี่อย่างนี้
เห็นบอกว่ารู้สึกชาใช่ไหมใช่แล้วหมอปลาแกก็ลองเปลี่ยนด้วยนะ
คือจะพิสูจน์ให้ดูไงให้นักข่าวเอามือแตะที่ที่หลังของน้องบ้าง ลองบ้างลองบ้าง
น้องบอกไม่รู้สึกนะ นี่นี่ช่วงนี้นักข่าวมือแตะแล้วนะ แล้วถามน้องว่ารู้สึกยังไง
ค่ะ ไม่ เฉย น้องบอกเขาบอกว่าไงนะ บอกว่าไม่รู้สึก นี่เดี๋ยวฟังดู
รู้สึกยัง หมอปลาลองหยิบมาก้อนหนึ่ง จะอ้วกอะ นี่หมอปลาไปตรงจุดนี้เลย บอกว่าไปตรงจุดนี้แล้วมันรู้สึกถึงพลังงานบางอย่าง
ปกติหมอปลาถ้าไปเจออะไรแปลกหรือมีพลังงานแปลกหมอปลาจะรู้สึกอยากจะอาเจียน

ตรงจุดนั้นมันเป็นจุดแบบว่า เป็นจุดที่เป็นท่อบำบัดน้ำ แล้วหมอปลาบอกว่าไปรู้สึกไอ้ตรงนี้แหละ
ลักษณะเหมือนคลื่นไส้อาเจียนโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวผมแย่ผมแย่
ลักษณะแบบนั้นนะครับคุณสุภาษาราครับ
ทีนี้หมอปลานะคะก็ต้องตรวจดูรอบบ้านแบบนี้ก็เพราะว่านอกจากน้องเขาจะมีรอยที่แขนแล้ว
มีเรื่องของความฝันแล้วมีอาการต่างแล้วคือน้องตอนนี้
ครอบครัวเป็นห่วงอะค่ะกลัวว่าน้องจะไม่สบายหรือว่าเป็นโรคอะไรจริง
ก็เลยให้หมอปลามาจัดการค่ะ นี่ไงอ้าวอย่างนี้นะครับแล้วก็แกไปสำรวจรอบรอบอะเนาะ
ถึงห้องนอนของพ่อแม่แต่ก็ไม่พบความผิดปกติ
นั่นคือสิ่งที่หมอปลาบอกตอนเดินเข้าไปในบ้านนะคุณสุภาษารานะ
เดินไปหน้าบ้านที่บริเวณท่อบำบัดน้ำปลาปลาของหมู่บ้านนี่แหละ
ตรงที่ให้ดูภาพเมื่อสักครู่อะไอ้ตรงเมื่อกี้
หมอปลาเนี่ยเริ่มมีอาการเหมือนจะอาเจียน
ตอนนี้ตอนอยู่ในบ้านไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่ออกไปนอกบ้าน
ไปถึงตรงนั้นไอ้ท่อบำบัดน้ำปลาปลาของหมู่บ้านนี่แหละ
แล้วหมอปลาบอกว่าไปพบกับถ่านที่ชาวบ้านนำมาใช้เป็นตัวกรองน้ำ

ก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งไอ้ถ่านเนี่ยนะมันมีคุณสมบัติในการลดกลิ่นเหม็นของน้ำไง

ส่วนจุดที่เป็นที่บำบัดน้ำของหมู่บ้านเนี่ย
ชาวบ้านเขาบอกว่าสร้างมาตั้งแต่ปีห้า

ทานพวกนี้ที่เอามาใช้เป็นตัวกรองน้ำก็อายุมากกว่าสิบสี่ปีนะคะ
ซึ่งบอกว่ามากกว่าอายุของน้องเพลงน้องเพลงเนี่ยอายุสิบสามปีค่ะ
มันจะมีความเกี่ยวข้องกันไหมในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างที่เป็นพลังงานลี้ลับ
หมอปลาบอกว่ามีความเชื่อเลยหมอปลาแกเชื่อว่าความผิดปกติน่าจะเกิดจากไอ้ถ่านพวกนี้แหละ

เพราะไม่รู้ว่าชาวบ้านไปนำถ่านมาจากไหน อาจจะเป็นถ่านที่เผามาจากไม้ศักดิ์สิทธิ์ ค่ะ
แต่ก็เชื่อนะว่าไอ้รอยขีดปริศนาที่อยู่ตรงแขนของน้องเพลงเนี่ยมันน่าจะเกี่ยวข้องกับถ่านพวกนี้แหละ
เพราะรอยขีดมันคล้ายกับแท่นกรองน้ำที่วางเป็นชั้นหมอปลาว่าอย่างนั้นนะ
ต่อมาชาวบ้านค่ะช่วยกันเอาถ่านพอหมอปลาบอกว่าเอ๊ะถ่านมันมีอะไรแปลกๆชาวบ้านก็ไปช่วยเอาถ่านเนี่ยออกจากเครื่องกรองน้ำ
เพราะเชื่อว่าถ้าทำแล้วอาจจะอาจจะนะยังคงใช้คำว่าอาจจะ
อาจจะทำให้ครอบครัวของน้องเพลงเนี่ยกลับมามีชีวิตที่ปกติหรือเปล่าชาวบ้านเขาก็อยากช่วยไงคะ
อันนี้ไปถามแม่ของน้องเพลงชื่อว่าคุณยุพิน โอ้โหแม่บอกว่า พอหมอปลามาสบายใจมากขึ้น ยังไงครับ
แล้วก็ยอมรับด้วยนะเคยเอาถ่านที่อยู่บนเครื่องกรองน้ำมาจุดไฟทำกับข้าว
และหลังจากนั้นบอกคุณแม่รู้สึกแปลกในบ้านก็มีเรื่องแปลกเอาคุณแม่ว่างั้นนะคะ
ก็ได้พาน้องเพลงไปพิสูจน์หน่อยเพราะหลายคนเขาตั้งข้อสังเกตว่าไอ้รอยตรงแขนเนี่ยเป็นไปได้ไหมน้องเพลง
อย่าว่ากันนะแขนน้องเพลงไปโดนกับพัดลมตรงนี้เปล่า
ตรงซี่พัดลมเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดรอยได้

เอางี้ละกันเพื่อเป็นการพิสูจน์ลองดูไหม
ลองดูครับก็คือเอาแป้งเนี่ยไปโรยไปโรยตรงพัดลมเลย
แล้วลองเอาแขนของน้องเพลงเนี่ยไปทาบดูสิมันจะเกิดรอยแบบไหนครับ

เอางี้ละกันเราดูอย่างนี้อาจจะพิจารณาแล้ว

ข้อสงสัยงั้นเราลองเปรียบเทียบดูไหม
เอาภาพมาเปรียบเทียบคือภาพที่น้องเขาไปลงโซเชียลนี่
รอยที่บอกว่าเกิดจากแบบว่ามีสิ่งบางอย่างเป็นสิ่งลี้ลับ

เอาขึ้นเทียบเลยกับรอยที่ทำเรียนแบบกับ พัดลม พัดลม

ว่าไงคะไลน์เรามีพื้นที่เปิดพื้นที่ให้อยู่นะ
พูดคุยกันได้นะคะ เอาล่ะ
วันนี้วันนี้วันนี้หมอปลาจะกลับมาทำพิธีนะคะเผาถ่าน
เป็นพิธีเผาถ่านที่บ้านของน้องเพลงนะคะ
แล้วก็จะบุกไปที่บ้านยายของน้องเพลงด้วย
ไปดูซิว่าบ้านของคุณยายเนี่ยมีอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่น้องเพลงเนี่ยฝันฝัน
เห็นผู้หญิงแก่เนี่ยมันเป็นฝันแปลกเนี่ย
หมอปลาบอกว่าเดี๋ยวไปสองที่นี้ค่ะวันนี้ค่ะ

หมอปลาแกก็ลงพื้นที่ไปเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายนะครับ

เอาละครับคุณผู้ชมยังส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเราได้เหมือนเดิมนะ
เมนต์กันหน่อยแล้วกันแต่ละข่าวที่เรานั้นเล่าไป

แต่มีคนขับรถเร็วได้และทำให้เกิดอุบัติเหตุด้วยดูคลิปค่ะ

อ่าคันหนึ่งเขาพยายามเปลี่ยนเลนนะพยายามมุดไปนั่นแหละ
แต่มอไซค์อีกคันนึงโอ้โห
แล้วปัญหาเกิดตามมาคืออะไรอุบัติเหตุซ้ำ
ไปกระแทกไปชนกับคันอื่นด้วย ทีนี้ไม่ต้องไปไหนแล้วติดยาว ใช่ใช่อะ
อย่าขี่เร็วอย่าขับเร็วมันจะเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะ ถูกต้องครับ
เปลี่ยนอารมณ์กันบ้างติดตามกันเลยนะครับในช่วงของสบัดข่าวเด็ก

มาในช่วงนี้ให้เด็กเขาเรียกรอยยิ้มจากคุณผู้ชมกันบ้างดีกว่า

พ่อลูกคู่นี้เขาเล่นกันมีแม่มาเล่นด้วย
แม่เอามือทาบเอาไว้ที่หน้าผากของคุณพ่อ
แล้วให้ลูกลองจับลองตีมือแม่ดูซิจะได้ไหมไปดูครับ

ดูสิโดนมือแม่บ้างไหม

แล้วมือน้องอะเนาะลำแขนน้องอะเนาะ
คุณพ่อหน้าผากยุบหรือยังคะ

เป็นความสนุกสนานในครัวเรือนนะ
หยอกล้อเล่นกันนะครับ เอ้าคลิปต่อไปค่ะคุณ
อัตโนมัติ อัตโนมัติอัตโนมัติ อัตโนเด็กอัตโนมือ
จริงนะบางทีเล่นพูดไปเรื่อย

เรื่องของดนตรีที่มีอยู่ในหัวใจ
เด็กเนี่ยเขาปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กเลย
ดีนะมีใช้สมาธิในการเล่นดนตรี
งั้นไปดูซิว่าความที่มีดนตรีในหัวใจเขาเป็นยังไงฮะ
นี่ดูดูดูดูเขาเต้นนะ
น่ารัก

โอ้โหเดี๋ยวโตมาสวยทุกคนจะบอกให้
และถ้าสวยแล้วก็อย่ามาใกล้คนคนนี้นะคะ อย่ามาใกล้เขานะคะ
เราก็รักเอ็นดูเห็นแล้วน้องก็น่ารักจริงเอามาให้ดูอย่างนี้
ให้ทุกคนมีรอยยิ้มมีความสุขในช่วงบ่ายแบบนี้นะครับ
เชื่อว่าคุณหลายคนได้รอยยิ้มได้ไปสามยิ้มแล้ววันนี้
คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับ
แหม รักแฟนหลงแฟนจริงเลยเชียว
แม่ เที่ยวนู่นที่นี่เที่ยวนั่น สาว นั่นนั่นนั่น
พอเลยพอเลยพอเลยพอเลยหยุดเอาไว้เลย
เอาไว้เลยแหมอยากจะรู้อยากจะเห็นว่าพ่อหนุ่มคนนี้ทำไมถึงรักแฟนมากขนาดนี้
ต้องมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

ผู้ชายคนนี้แม่เป็นไอดอลเป็นตัวอย่างที่ดี ไป ดีมากค่ะ
ลองดูซิว่าทำไมเขาถึงเป็นตัวอย่างที่ดีครับ
I'm not good ดู look look look my eye มัน red มัน red ดูแต่ สาว ผมนี้

ผู้ชายเนี่ยถ้าจะเป็นผู้ชายที่ดี
ก็ต้องรักเมียแบบนี้แหละค่ะน่ารักแล้ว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

ขอบคุณที่ติดตามจนถึงช่วงท้ายของรายการ

ติดตามด้วยนะครับหมดเวลาต้องลาไปแล้วเจอกันกับรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐ